อืมพี่เมียวเรื่องณเดชน์ยังไงเมื่อกี้
เดชน์เขามีข่าวว่า
ที่ไปงานไปเลี้ยงวันเกิดของน้องยายา

อยู่จับมือกับยาย่าอยู่

ท่านผู้ชมแฟนคลับเขาก็กิ๊บกิ้วกันว่าว้ายจับมือกันหวานวิว
แล้วก็ลุ้นว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ชัดเจนแล้วใช่ไหมเปิดตัวแล้วใช่ไหม
ล่าสุดไปเจอกันในงานครับเขาก็เลยสัมภาษณ์เลย
วันเกิดที่ผ่านมาเนี่ยคำถามก็คือวันเกิดที่ผ่านมา
โฟกัสไปที่มือ ว่าจับมือกันอยู่ใช่ไหม
ณเดชน์หัวเราะ ก็จับครับ
ก็จับไง เป็นไงล่ะ แต่ไม่มีอะไรครับ
อวยพรเฉยอวยพรวันเกิดอะไรแบบนี้ไม่มีอะไร
นักข่าวก็ถามว่าบรรยากาศพาไปหรือเปล่าไม่หรอกครับ
แล้วก็หัวเราะแต่เขาจะหัวเราะแบบว่าครึมนะดิฉันดูดิฉันดูดิ
ก็จัดแบบนี้ทุกปีอยู่แล้วทานข้าวกับครอบครัว

ยายาบอกจริงไม่ได้จับนะคะแค่วาง

เด็กก็บอกว่าจับแทนผู้ใหญ่ครับเอ็นดูปีนี้เรา
ติกว่าทุกปีเหรอครับนักข่าวถามได้เดี๋ยวไม่หรอกครับก็เหมือนกันเหมือนกันทุกปี
แล้วก็ปีนี้อะไรดูชัดเจนขึ้นณเดชน์ก็ตอบว่าอืม อืม อืม
ยายาบอกทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ยายาเขาจะบอกว่าเป็นกรยานมิตรกันเขาจะไม่พูดคำว่าแฟนกัน
ไม่พูดไม่พูดไม่เหมือนคุณหรอก น่ารักนะน่ารักนะ
แล้วแฟนเชียร์นะฮะว่าเมื่อไหร่จะเปิดตัวณเดชน์แบบว่า
ตอนที่คุณณเดชน์เขาเขาให้สัมภาษณ์เวลามีมี

และว่าทุกคนคงทราบกันดีไม่ได้มีแล้วนะครับ
เป็นแบบนี้เรื่อยก็สบายใจดี

งานคมชัดลึกใช่ไหมอ๋อ

อะไรดีมีให้กันตลอดถามว่าพัฒนาไหม

แล้วก็ดอกกุหลาบสีชมพูดูดิดูดิดูดิ

ว้ายดอกกุหลาบอยู่ในกล่อง

เป็นสิ่งที่คนถามทุกปีเป็นแหวนของหนูเองค่ะ
ใส่นิ้วอื่นไม่ได้มันพอดีนิ้วนางข้างซ้ายค่ะ

ที่บ้านหนูมือฝั่งซ้ายไม่ได้เป็นมือที่แต่งงานนะคะ
ไม่ได้มีความหมายลึกซึ้งอย่างนั้น

เอ็นดูอะชอบคู่นี้

เขาตอบมาทางเราแล้วโอ้ยแฮชแท็กด้วย ซิโก้กิติศักดิ์นี่ไง

ครับ มดเหรอฮะตอนนี้หาผอ ให้ขอเลยบ้า เตรียมของขวัญให้แฟนวันเกิดเขา
จะไปหาสามีที่ฮ่องกง

หลงรักเขาหลงรักคนชาวเมียนมาร์

เขาก็เป็นอยู่แล้ว